คุณผู้ชมครับณวันนี้ยังมีหลายท่านที่ยังอยู่ในสถานกักตัวของรัฐในหลากหลายพื้นที่หลายจังหวัดแต่การเคลื่อนย้ายแล้วก็การกลับมาจากต่างประเทศต้องกักตัว สิบสี่ วัน
มาดูอาการว่าคุณติดโควิดหรือเปล่า อย่างผู้ชายคนนี้เขาไปกักตัวสถานกักตัวของจังหวัดอ่างทองนะ ฮะแต่ละวันก็จะมีการส่งภาพอยู่ยังไงกินยังไงไปให้กับญาติ ทางไลน์ วันดีคืนดีส่งอาหารชุดหนึ่งให้กับญาติได้ดูเ ป็นข้าวเปล่าหนึ่งกล่อง นะกุนเชียงบางๆสามชิ้นแล้วในถ้วย ที่เห็นน่ะเป็นต้มยำหนึ่งถ้วย ฮะ อืม ครับอืม เฮ้ยนี่ กุนเชียง เออ

กับเพื่อนทางไลน์ เพื่อนสิบคนบอกว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะ อย่างกล่องที่ถ่ายมาเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามันต้องมีไข่ดาวทุกกล่องกับกุนเชียงแต่ทำไมกล่องเขาไม่มีไข่ดาว ครับ อ๋อเหรอฮะ

ก็อยากจะขอโทษทางจังหวัดทางเจ้าหน้าที่ที่ทำให้เสียหายด้านลบ
แต่คือที่ผมโพสต์ไปคือว่ามันคือมันเป็นความจริงคือแต่ละคนมันได้ไม่เหมือนไม่เหมือนกัน
มันได้ได้ไม่เหมือนกันเลยผมก็เลยว่าเป็นความแปลกใจว่าทำไมได้เหมือนกัน
หรืออะไรอย่างนี้ผมก็เลยส่งส่งกลับไปที่บ้านดู
แต่คือในความเป็นจริงคือผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ใครเสียหายหรืออะไร
เพราะว่าตัวเนื้อตัวผมก็
เหมือนจะโดนในด้านลบอยู่มั่งเหมือนกัน ก็เลยอยากจะขอโทษทุกฝ่ายครับผมว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใคร อะ
มาดูคนที่เขาจัดอาหารกันบ้าง คุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเขาทำอาหารเนี่ยนะจัดอาหารถึงขนาดชั่งกันเลยทีเดียวเชียวเหอะ อืม
นายเครือจันทร์บันทึกจันทร์นะฮะ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่รับทำข้าวกล่องครับ
เธอเปิดเผยบอกว่าทำอาหารส่งสถานที่กักตัวตั้งแต่เก้ามกราคม
ได้รับค่าอาหารหัวละห้าสิบบาทต่อมื้อรวมน้ำดื่มด้วย
ก็ทำอาหารปริมาณพอสมควรแหละมาเจอแบบนี้
บอกเธอไม่สบายใจยืนยันว่าไม่เอาชื่อเสียงหน้าที่การงานมาเสียกับเรื่องแบบนี้หรอก
โดยมื้อที่เกิดเหตุเป็นมื้อเย็นวันที่สิบมกราคมครับได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่า
ผู้ถูกกักตัวขออาหารแบบน้ำน้ำจึงเปลี่ยนมาทำต้มยำไก่กับกุญเชียง
ซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยจะใส่ สี่ห้า ชิ้นนะ ส่วนส่วนต้มยำไก่เนี่ยเขาจะใส่ถ้วยขนาด สองร้อย มิลลิลิตร
จะใส่ไก่ลงไปก่อนแล้วชั่งให้เท่ากันละเอียดขนาดนี้เลยนะฮะ
จากนั้นก็จะค่อยเติมน้ำน้ำต้มยำลงไป อาหารมีมาตรฐานปริมาณเท่ากันแน่นอนเธอยืนยัน
ส่วนมื้อกลางวันก็ยังมีขนมแล้วก็ผลไม้ด้วยเธอบอกเธอท้อไม่อยากทำแล้ว
แต่หน่วยงานรัฐให้ทำก็จะทำแค่นั้นแหละ นะฮะครับค่ะ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลอีกด้านนะครับเป็นข้อความแชท
ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ที่ถูกกักตัวโดยพูดคุยกันถึงความเป็นอยู่แล้วก็อาหารการกิน
ผู้ที่ถูกกักตัวก็ถ่ายรูปให้เห็นปริมาณและหน้าตาของอาหารแล้วก็ยังบอกว่าให้มาเยอะเลยนะรสชาติอร่อยมากแล้วก็ฝากขอบคุณไปยังแม่ครัวด้วยครับ

เรื่องนี้แน่นอนนะคะร้อนถึงเบอร์หนึ่งของจังหวัดนะคะพ่อเมืองอ่างทองค่ะ
ผู้ว่าผู้ว่าขจรเกียรติรักพานิชมณีนะคะก็บอกว่ารับเรื่องดังกล่าวแล้วเดี๋ยวจะตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนหาก
พบว่าอาหารที่ส่งให้กับผู้กักตัวมีปริมาณน้อยจริงก็จะต้องมีการดำเนินการลงโทษกับผู้ที่รับผิดชอบตามระเบียบของทางราชการต่อไป
ทางจังหวัดมีความพร้อมที่จะดูแลทุกอย่างอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดลงทุนใช้ห้องพักหรูมีแอร์ทุกห้องแบบนี้ไม่ยอมให้จังหวัดเสียชื่อเสียงอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ลองดูเรื่องของอาหารด้วยแล้วกันเนอะนะฮะ